กลับมาดูสถานการณ์ของโควิดในบ้านเราวันนี้นะคะ
แล้วก็นายกรัฐมนตรีวันนี้เองได้ขอให้ทุกหน่วยงานทำทุกอย่าง
เพื่อที่จะลดจำนวนผู้ที่ติดเชื้อที่รอความช่วยเหลืออยู่ที่บ้าน
แล้วก็บอกว่าจะต้องไม่เห็นผู้ป่วยที่อยู่ตามถนนอีกต่อไปนะคะ
นี่คือตัวเลขในวันนี้ค่ะผู้ป่วยใหม่เนี่ย หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบห้า ราย
นี่ถือเป็นตัวเลขที่มากที่สุดตั้งแต่มีการแพร่ระบาดมานะคะ
ในเรือนจำ ห้าร้อยสี่สิบห้า รายนะคะ เสียชีวิต แปดสิบเจ็ด ศพ
ซึ่งมากกว่าครึ่งนี้ก็อยู่ในกรุงเทพมหานครนะคะ
อยู่ในกรุงเทพสี่สิบสี่ศพนะคะ
แล้วก็สถานการณ์การแพร่ระบาดในรายจังหวัดเนี่ย
มี สามสิบห้า จังหวัดทีเดียวที่วันนี้มีผู้ติดเชื้อเกิน หนึ่งร้อย รายนะคะ
คลัสเตอร์ใหม่ในกรุงเทพสามคลัสเตอร์ก็คือที่ตลาดราชวัฒน์
โรงงานทำขนมที่บางขุนเทียน แล้วก็ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุที่เขตทุ่งครุนะคะ ส่วนต่างจัง
เป็นการประชุมเพื่อหารือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ
การลงทุนและมาตรการเยียวยาในพื้นที่ประกาศล็อกดาวน์ สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้มเนี่ยค่ะ
ในตอนหนึ่งของการประชุมเนี่ยนะคะนายกบอกว่า
ขอให้ทุกหน่วยงานทำทุกวิถีทางในการลดจำนวนผู้ติดเชื้อที่รออยู่ที่บ้าน
จะต้องไม่มีภาพแบบนี้อีกต่อไปนะคะ
ซึ่งนายกบอกว่าให้เป็นความรับผิดชอบของทุกหน่วยงาน
ไม่ใช่แค่สาธารณสุขเพียงอย่างเดียว
ก็ขอให้ช่วยกันทำแล้วก็คิดว่าจะทำยังไง
ผู้ป่วยเหล่านี้ได้เดินทางไปยังโรงพยาบาลสนามได้ค่ะ